คือตัวเองเนี่ยเป็นคนชื่นชอบเพลงพระราชนิพนธ์มาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะคะ
มีความรู้สึกว่าเป็นบทเพลงที่ไพเราะแล้วก็ท้าทาย
มีความยากทุกเพลงถือเป็นแบบฝึกหัดแบบเรียนที่ดี
ฝากติดตามรายการพิเศษ คอนเสิร์ตบทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจนิรันดร์
วันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม เวลา สามทุ่มครึ่ง ทางช่องไทยรัฐทีวี